ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องในครอบครัว
ผู้หญิงคนนึงนะคะถูกสามีเนี่ยฟันนิ้วเกือบขาด
แล้วก็ยืนรอตำรวจอยู่แจ้งเจ้าหน้าที่ยืนรออยู่ปรากฏว่าระหว่างที่รอเนี่ย
ก็มีลูกเธอกับสุนัขนี่แหละค่ะคอยเฝ้า
แล้วมันก็ซื่อสัตว์มากมันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย
นี่ดูบาดเจ็บบาดเจ็บหนักเลยนะคะนิ้วนี่เกือบขาดคุณผู้ชมค่ะ
นางสาวปรางพรเจียมสุธิศักดิ์นะคะ
ก็ยืนรอตำรวจพร้อมกับลูกสาววัยห้าขวบลูกชายวัยสามขวบ
และสุนัขพันธ์ไทยอีกสามตัวยืนอยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ
ก่อนที่ตำรวจจะมาเนี่ยนะคะตำรวจได้รับแจ้งนะคะ
บอกว่ามีผู้หญิงถูกสามีทำร้ายจนบาดเจ็บ
ที่บ้านเช่าหลังโรงแรมแห่งหนึ่งที่หมู่แปดอำเภอเมืองจังหวัดตาก
พอตำรวจไปถึงก็พบผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
ยืนรออยู่ในสภาพที่มือเธอค่ะ
ถูกฟันด้วยมีดที่นิ้วชี้กับนิ้วนางข้างขวา
เลือดไหลหยดเป็นทางเลยก็รอตำรวจอยู่
ลูกของผู้บาดเจ็บเนี่ยพอเห็นเจ้าหน้าที่มาถึง
รีบวิ่งมาหาเลยค่ะบอกช่วยแม่ด้วย

คือตำรวจบอกว่ามันคอยอารักษา
มันคอยเห่าไม่ให้ใครเข้าใกล้เจ้านายเลยค่ะ
คือลักษณะคือห่วงใยเจ้านายมาก
เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้บาดเจ็บอยู่กับสามี
อายุใกล้เคียงกันแล้วสามีมีอาชีพ
ดำน้ำหาหอยขมไปขาย
ได้เงินมาก็ไม่เคยถึงครอบครัวนะคะ
เอาไปกินเล่นเที่ยวของคนเดียวหมดเอาไปใช้ส่วนตัวนะคะ
ก็ทำให้ตรงนี้ค่ะมีปากเสียงกันบ่อย

อันนี้ก็มีข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
พอไปทวงถามเงินเนี่ยเธอเล่าบอกว่าพอไปทวงถามขอเงิน
ไปซื้อกับข้าวให้ลูกสามีโวยวาย
แล้วก็เอามีดมาฟันที่มือเธอแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยเอามือขวายกขึ้นป้องกันตัว

ตอนนั้นตกใจก็หมดสติไป
หลังก่อเหตุสามีหนีออกจากบ้านไปเลยค่ะ
ปล่อยให้ลูกเรียกร้องเรียกปลุกแม่
สุนัขสามตัวก็คอยเฝ้าอยู่ข้างไม่ห่างค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห์

ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชรักษาตัวต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำต่อไปค่ะ